วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหายนะครับ
ที่เป็นกำลังพลจากเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงกลางทะเลที่ประจวบ
ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ตัวเลขของผู้สูญหายในขณะนี้เนี่ยคือยี่สิบสามคน

วันนี้มีข่าวว่าพบผู้รอดชีวิต
แต่ทางกองทัพเรือยืนยันว่ายังไม่มีนะฮะ
คือวันนี้มีกระแสข่าวออกมาหลายอย่างอะค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามข้อมูลอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือดีกว่า
ใช่ครับผมดูจากทวิตเตอร์ล่าสุดของกองทัพเรือนะครับ
บอกว่าข่าวกรณีพบผู้รอดชีวิตนั้นเป็นข่าวเท็จ
โดยณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้ยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติม
คงมีผู้สูญหายยี่สิบสามนาย ซึ่งในวันนี้เนี่ย
คลื่นลมในทะเลเริ่มสงบนะครับทางกองทัพเรือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างต่าง
ยังร่วมกันค้นหาอย่างเต็มที่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
วันนี้ยังไม่มีพบเพิ่มนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็น ที่กองทัพเรือนั้นได้แจ้งความคืบหน้าล่าสุดเอาไว้นะครับ
นายสำหรับกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
ซึ่งพบผู้รอดชีวิตที่ช่วยเหลือได้ตั้งแต่แรกเนี่ยเจ็ดสิบหกนาย
แล้วเมื่อวานนี้ที่มีการพบผู้สูญหายเนี่ยพบว่าเสียชีวิตไปหกนาย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการค้นหา ยี่สิบสาม นาย
นี่นะฮะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตณขณะนี้นะครับ
ทางกองทัพเรือระบุว่าสามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้เรียบร้อยแล้วทั้งหกนาย
ได้แก่เรือเอกสามารถแก้วผลึกเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
พันจ่าเอกอำนาจพิมพีสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
พันธาเอกสมเกียจหมายชอบ พันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล และพลทหารอัครเดชโพบัตร
โดยในขณะนี้ได้นำร่างของทั้งหกนายเข้าห้องเย็นเพื่อรักษาสภาพ
อยู่ที่มูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถาน ที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับ
คาดว่าอีกสักประมาณ สองถึงสาม วันหลังผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมา
จะส่งร่างของทั้งหกนายกลับไปเข้าร่วมพิธีพระชธานน้ำหลวงอาบศพ
ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีจากนั้นจะส่งมอบให้กับญาติ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ขณะเดียวกันเช้าวันนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือ
ลำเลียงร่างของกำลังพลที่เสียชีวิตหนึ่งนายที่ค้นหาเจอตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ค้างอยู่ที่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมาที่ท่าเรือประจวบ
ก่อนจะถูกเคลื่อนร่างไปยังมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถาน

นอกจากนี้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ยังลำเลียงกำลังพลที่รอดชีวิตหนึ่งนาย

พลทหารชนันยูแก่นศรียา ซึ่งได้รับการช่วยเหลือ มาตั้งแต่เมื่อวาน
และตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่บนเรือหลวงอ่างทองหนึ่งเนี่ยบนเรือหลวงอ่างทองมาหนึ่งคืนนะครับ
วันนี้ก็ลำเลียงมาถึงฝั่งแล้วเช่นกันนะครับ
หลังจากนั้นก็ส่งตัวไปรักษาอาการต่างต่อที่โรงพยาบาลบางสะพานนะครับ
อาการล่าสุดของพลทหารชนันยูแก่นศรียาวัยยี่สิบสามปี
เบื้องต้นแพทย์ทหารระบุว่าขณะนี้อาการโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยดีนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าค่ากล้ามเนื้อและเกลือแร่ เริ่มกลับมาดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
หลังจากที่ขาดน้ำและขาดอาหารเป็นระยะเวลานาน
คาดว่าต้องติดตามอาการอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน โดยจะยังไม่ส่งพลทหารชนันยูกลับไปยังฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ
จะรักษาพยาบาลที่นี่เลยนะครับ
หลังจากเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้วทางหน่วยงานต้นสังกัดได้ต่อสายให้กับพลทหารชนันยูได้พูดคุยกับครอบครัว
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว